คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใกล้ตัว
สำหรับใครฝากเงินในธนาคารเป็นบัญชีออมทรัพย์แล้วฝากทิ้งไว้นานแล้วไม่ได้ไปดูเลยอะค่ะ
สำหรับกรณีนี้เนี่ยฝากไว้ในธนาคารที่ธนาคารเปลี่ยนชื่อไปแล้วด้วย

เหตุการณ์ที่ยะโสธรค่ะมีคุณป้าท่านหนึ่งฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์
ธนาคารนครหลวงไทยสาขายะโสธร
คุ้นชื่อไหมคะสมุดบัญชีนี่เก่ามากนะคะ
เพราะฝากเงินไว้ในบัญชีสิบห้าปี
นี่จนธนาคารเข้าไปควบรวมกับธนาคารอื่นแล้วอะค่ะ
คุณป้าสำรานศักดิ์ศรีอายุห้าสิบเก้าอยู่ที่อำเภอเมืองยะโสธร
คุณป้าบอกว่า ยี่สิบสอง มกราคมปี ห้าศูนย์
เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์กับธนาคารนครหลวงไทยสาขายะโสธร
ฝากเติมไปเรื่อยยอดเงินน่าจะมีสักประมาณเนี่ยค่ะ
บาทสามสิบเจ็ดสตางค์
ธันวาคมปีห้าศูนย์ไปถอนออกมาหมื่นนึง
เงินก็เลยเหลือในบัญชี หนึ่งหมื่นหกร้อยหกบาทเจ็ดสิบสามสตางค์
แต่ธนาคารนี้เขาไปควบรวมกับธนาคารอื่นแล้ว
ไม่มีธนาคารนครหลวงไทยแล้วอะค่ะ

ตัวคุณป้ากับสามีจะไปถอนเงินที่ยังเหลืออยู่นะคะ
พอไปถึงก็ถามรอปภว่าเอ๊ะใช่ธนาคารเดียวกันไหม
รู้แต่ว่าธนาคารนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
รอปภบอกใช่ใช่ธนาคารเดียวกันนั่นแหละ
ก็เลยยื่นสมุดบัญชีนี้ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกขอถอนเงิน
เจ้าหน้าที่ดูสมุดบัญชีแล้วงงอยู่พักใหญ่ใหญ่ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าบัญชีโดนระงับไปแล้ว
ไม่มีฐานข้อมูลในระบบแล้วอะค่ะ
มีผู้ใดไปถอนแน่นอน มี แม่น บ่เคยได้ไปเขาไปก็ไปแต่ก็พอ ได้ขึ้นทีเดียวได้ไปฝาก อืมแม่นล่ะ เออ เออเคยฝาก ไปติดต่อธนาคารเขาว่าเขาก็ว่า มันระงับระงับแล้วพอได้ดอกย้ายมันดุนแล้วเขาว่า ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ คุณป้าก็ไป
พบกับผู้มนุยการศูนย์นำรงธรรมจังหวัดยะโสธร
ก็ไปขอติดตามเงินที่ศูนย์หายนะคะ
ทางผอก็บอกว่าจริงแล้วมีผู้เสียหายหลายคนเลยนะคะ

ตอนนี้ก็เลยรวบรวมรายชื่อผู้เสียหายหลายคนนะคะ
แล้วก็จะไปยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธร
มีลักษณะอย่างนี้อยู่อยู่หลายลายเหมือนกัน
ก็ ศูนย์ธรรมก็ได้แนะนำให้ทาง คุณแม่เนี่ยหรือไปแจ้งกับผู้ที่มีความเดือดร้อนคล้ายๆกันเนี่ย
ให้มายื่นคำร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ธรรมจังหวัดยโสธร
เพื่อขอความอนุเคราะห์ไปทางหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลธนาคารพาณิชย์ก็คือ
ธนาคารแห่งประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร

ก็เดี๋ยวจะมีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะ
รวบรวมจำนวนผู้เสียหายด้วยเพราะว่ามีหลายคน
แล้วก็จะยื่นเรื่องไปทางแบงค์ชาติให้ตรวจสอบ
น่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบวันถึงจะรู้ผลนะคะครับ

กำลังตรวจสอบดำเนินการให้แล้วเขาทราบ เรื่องแล้ว ใช่ ค่ะเพราะว่าหลายๆคนเวลาฝากเงินไว้ในบัญชีธนาคารแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยอะค่ะบางทีมันจะมีการหักค่าธรรมเนียม ในการดูแลบัญชีแล้วมันก็จะมีกฎหมายด้วย อืม
เกี่ยวกับบัญชีเงินฝากที่ไม่มีการเคลื่อนไหว